คุณผู้ชมครับไปดูความเดือดเนื้อร้อนใจ
ของแม่ค้าขายขนมจีนที่จังหวัดชมบุรี
หน้าร้านเขาอุตส่าห์ไปแขวนกล้วยไม้ไว้
กล้วยไม้แต่ละต้นต้องธนุถนอม

พอออกดอกมาทีเราก็ปลื้มปริ่มนะครับ
ปรากฏว่าแขวนไว้หลายต้นแล้วนะครับ

เพราะว่ามีรถตู้ป้ายแดงมาขโมยไป
แล้วก็เอาไปแต่ต้นที่ออกดอกแล้ว
เดี๋ยวนะคุณรถตู้ป้ายแดงขโมยต้นกล้วยไม้เนี่ยนะคะ
ใช่คนขับรถตู้ป้ายแดงมาเอากล้วยไม้ไป

โอ้โห กว่า จะได้นะคุณ มันคือต้องใช้ความ พยายามมากเคยก็ คือกว่าจะออก เออ
และบางทีเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่ออกดอกสักที

แต่ว่าคุณอำภัยช่วงชิงแม่ค้าขายขนมจีนรับแม่อำภัย
ถนนเส้นสายเครือสหพัฒน์จุกกระเชอ

นำภาพจากกล้องวงจรปิดให้ผู้สิทธิ์ข่าวดู

ขโมยกล้วยไม้ที่แขวนไว้บริเวณหน้าร้าน

เขาเข้าใจว่าเป็นร้านขายกล้วยไม้หรือเปล่า

ตัวเองตั้งใจออกไปรดน้ำกล้วยไม้เหมือนทุกวัน
แต่ออกไปอ้าวกระถางกล้วยไม้ฉันหายไปไหน

โดยเฉพาะต้นที่ออกดอกสวยงาม
เอาไปหมดทั้งสามกระถางที่แขวนไว้

ของพี่อำไพเขาหน่อยฮะ ค่อยหยิบไปทีละกระถางกระถางสามกระถาง

ใจหายแล้วก็โมโหไงเพราะเรารักของเรา
เราคอยแบบฉีดปุ๋ยทุกวันอะ

ต้องถามลูกจ้าง เออ

พี่อำภัยอัธนุถนอมแบบนี้คุณ
ลดน้ำแล้วก็กว่าจะได้ดอกออกมาแบบนี้นะฮะ

ปรากฏว่าอดทนอยู่ตั้งนาน
มีคนขับรถตู้เอาไปเฉยเลยนะฮะ

เปิดร้านขายขนมจีนบริเวณดังกล่าวมาหลายปี

แต่ไม่คิดว่าจะมีขโมยดังกล่าว
หลังจากนี้ประชดบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาแขวนอีก

เดี๋ยวจะเอาดอกแพงมาแขวนด้วยซ้ำ

แต่ว่ากล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชั้นดีนะ
ถ้ากล้ามาขโมยอีกก็โดนจับแน่
ประมาณว่าถ้าเธอกล้าขอฉันก็กล้าให้อะไรประมาณนี้

ก็ต้องรับผิดกันไปตามกฎหมายล่ะ